Smart Rabbit Chelsea จากธนาคารกรุงเทพ ยูฮูมีใครที่เปิดมาไม่ทันช่วงแรกของรายการบ้างคะยอมรับมาซะดีๆ
แต่ไม่เป็นไรค่ะไว้ค่อยดูย้อนหลังกันแล้วกันเนอะ
ส่วนใครที่ติดตามมาตั้งแต่ต้นรายการก็คงจะท้องร้องกันแล้ว
นี่นี่อยากจะบอกว่านี่แค่สิบเอ็ดโมงกว่า
คนยังแน่นร้านขนาดนี้แสดงว่าก๋วยเตี๋ยวเขาต้องเด็ดจริง
งั้นต้องให้เฮียน็อตมาการันตี

คนดูพร้อมไหมจ๊ะถ้าพร้อมกันหมดแล้วก็จัดมาเลยค่ะ
เอาละครับตอนนี้พร้อมจะชิมแล้วนะครับสำหรับก๋วยเตี๋ยว เนื้อน้ำตกนะก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตกนะ
ที่เรียกได้ว่าขายดีที่สุดในเส้นวิภาวดีแห่งนี้นะครับผม
เปิดเก่าแก่ด้วยสี่สิบปีแล้ว

ลองชิมก่อนแล้วกันนะแบบยังไม่ปรุงนะ ส่วนมากที่นี่ก็ไม่ชอบปรุงหวานกัน

หนึ่งเลย มันหอมพริก ค่ะพริกแล้วก็กระเทียมเจียวเราเจียวเอง
มันหอมมากเลยนะมันมีความหอมที่แบบเหมือนของสดของใหม่จริง
เนอะ แล้วน้ำซุปก็หวาน ใช่
เดือดเดือดเลย แล้วเนื้อก็สดสด น้ำเดือดเดือดมันก็ไม่ไม่คาว จ้ะแล้วน้ำตกเราใส่ไปปุ๊บอย่างเงี้ยเราก็ใส่น้ำร้อนๆแล้วมันก็สุก ก็สุก อ๋อ แล้วก็ที่สำคัญคือไอ้เจ้าเนื้อเนี่ยขนาดไม่มีการหมักไม่มีอะไรนะ แต่มันไม่เหนียวเลย มันนุ่มไปเลย เนาะ ไม่น่าเชื่อนะครับผม ไม่หมักเลย ไม่เหนียวใช้เนื้อสันอะ ใช่ ใช้เนื้อสัน
เราต้องสั่งเขาประจำอะต้องเอาของดีอย่างเดียว ครับผมนอกเหนือจากเมนูก๋วยเตี๋ยวแล้วผมเห็นเดินเข้ามาในร้าน
โอ้โหมีอาหารเรียงรายไปหมดเลยมีอะไรบ้างเนี่ย ทอดมัน ทอดมัน ทอดมันหมูเต๊ะข้าวเกรียบปากหม้อ ข้าวเกรียบปาก
หม้อ ลูกชิ้นปิ้ง ลูกชิ้นปิ้ง โอ้โหนี่ของกินเยอะแยะเลยนะคุณแม่ นี่คือ ของร้านเราหมดเลยปะเนี่ยค่ะ มี ทอดมัน
ไม่ใช่ค่ะทอดมันก็ของน้องสาว อ๋ออันนี้ของน้องสาว
แล้วก็หมูเต๊ะก็ของของในร้านอะลูกชายขาย ลูกชายขาย
อันนี้น้องสาวนี่ลูกชายอันนี้ใครขาย ลูกชิ้นปิ้งอะลูก
ลูกสะพ้ายค่ะ อันนี้ของคนข้างนอก อันนี้ลูกสะพ้ายอันนี้ใครขาย
ข้างนอกเราเปิดโอกาสให้เขามาขายด้วย อันนี้อะไร ค่ะใช่
อันนั้นก็หลานสะพ้ายค่ะ จ้ะ หลานสะพ้าย ก็เรียกได้ว่าเป็นธุรกิจที่ต่อยอดของครอบครัวนี่แหละ
มาช่วยช่วยกันขายตรงนี้ค่ะนี่คือเมนูที่ถ้าใครมาที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือในใช้แห่งนี้
ก็จะมีเมนูหลากหลายให้รับประทานเหมือนกัน ใช่ไหมชอบอันไหนที่สุด ใช่ค่ะ
ก็มีชอบข้าวหมูเต๊ะทอดมันก็ชอบหมดทุกอย่าง ใช่เพราะถ้าไม่อร่อยเราไม่ให้มาขายในร้านเราเนอะ
ชอบหมดทุกอย่าง แล้วก็อร่อยทุกอย่าง อ่ามา รับรองว่าอิ่มท้องกลับไปแน่นอนนะคุณแม่นะ
เรียกว่านอกจากจะเด่นและเด็ดเรื่องก๋วยเตี๋ยวเนื้อแล้วนะคะที่นี่เขาก็มีของกินเล่นอื่นเพียบเลยแหละค่ะ
ลูกชิ้นปิ้งหรือจะเป็นข้าวเกลียบปากหม้อ

แต่ที่เด็ดไม่แพ้กันก็คงจะเป็นนี่แหละค่ะ

เรียกว่ามาร้านก๋วยเตี๋ยวเรือในใช้ร้านเดียว

ขา คุณแม่รู้สึกไงบ้างอะที่ ร้านเริ่มต้นจากเล็กๆ ที่เริ่ม สองคน ผัวเมีย เริ่มต้นจาก เล็กๆก็จากจากร้าน
งลอยมาก็สร้างมาจนทุกวันนี้ค่ะ สี่สิบปีแล้วนะ
ช่วยกัน ช่วยกันคนในครอบครัวช่วยกันอันนี้บอกมีแค่สาขาเดียวในใช้

ทุกวันนะคะลูกค้าขาประจำอะค่ะ

เคยมาก็อยากให้มาลองชิมดูค่ะ
ร้านอยู่ที่ไหนจ๊ะ ค่ะอยู่ดอนเมืองค่ะ

แล้วแต่มันมีธุระ เทศกาลก็ปิดเหมือนกัน สงกรานต์ อ่าสงกรานต์ เทศกาลปิดไหม ส่วนใหญ่เทศกาลจะปิด สงกรานต์จะปิด แต่นอกนั้นก็สามารถมาทานได้ทุกวันตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่มตรงทุ่มครึ่ง มาได้ทุกวันเลยนะ เจ็ดโมงเช้าถึงทุ่มครึ่งอะ ค่ะ

เนื้อเต็มชิ้นเต็มคำขนาดนี้
แถมราดพริกดองสีสันจัดจ้าน จัดค่ะ จัดว่าแซ่บลืม
แต่ขอบอกก่อนนะคะว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเรือในชัยร้านนี้ไม่มีสาขา
ถ้าไปพบเห็นที่ไหนขอบอกเลยว่าคนละร้านคนละสูตรและคนละเจ้าของกันแน่นอนค่ะ
เอาล่ะพักความฟินที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือในชัยกันไว้พอประมาณ
แต่ความฟินของกองทัพเมนูเส้นยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้
เพราะหลังจากที่เราเอาใจคนรักเนื้อกันไปแล้ว
ร้านต่อไปเราขอเอาใจคนชอบเมนูก๋วยเตี๋ยวรสจัดที่ไม่ได้แค่จัดจ้านในเรื่องของรสชาติเท่านั้นค่ะ

เด็ดดวงชวนหิวขนาดไหนตามคุณน็อตไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำไข่ในซอยวิภาวดี สิบหก กันเลยค่ะ
แต่หลังโฆษณานะคะค่อยมาเจอกัน